ยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะคะว่าณตอนนี้คนร้ายไปอยู่จุดไหน
แต่บริเวณนี้เนี่ยยังมีการที่จะมีการให้ตำรวจหรือว่าทหารเนี่ย
เสียง ลำโพง ขึ้นหน่อยตะโกน คอย บอกกับชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้
อย่างต่อเนื่องว่าตอนนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยลงมาจากด้านล่างแล้ว

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ญาณเสียงเป็นยังไงบ้างครับผมไม่ได้ยินเสียงเลย แต่ตอน นี้เนี่ย ครับครับคุณอริยาครับณตอนนี้เนี่ย ค่ะได้ยิน ค่ะ
ผมต้องอย่างที่บอกไปว่าค่อนข้างชุลมุนครับ

โดยตัวของคนร้ายเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีรายงานข่าวว่าตัวของคนร้าย
ขึ้นไปบนหอคอยที่ Terminal Twenty One ด้านบนนั้น
แล้วก็มีการลงมาก่อนที่จะมีการยิงเปิดทางบริเวณด้านหน้าห้าง
ณสถานการณ์สุดตอนนี้นะฮะคุณอริยาครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังคงมีชาวบ้านอยู่บริเวณจุดนี้เป็นจำนวนมากทีเดียว
ร่วมกับจะเห็นเจ้าหน้าที่ของทหารที่ถืออาวุธครบมือนะครับ
ที่แต่งกายที่คล้ายกับคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นนะฮะ
จะมีทหารคอยซุ่มอยู่ซึ่งเขาบอกว่าเป็นทหารคนแม่นปืนจากค่ายในพื้นที่
จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือบริเวณด้านหน้าโรงแรมราชพฤกษ์ที่กลางเมืองโคราชนะครับ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับจุดที่เกิดเหตุคืออยู่บริเวณด้านหน้าห้าง Twenty One Terminal Twenty One นั้น
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าคนร้ายอยู่ณจุดไหน
แต่ยังมีชาวบ้านยังมีชาวบ้านยืนอยู่บริเวณลายทางเป็นจำนวนมาก
ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยมีชาวบ้านที่ยืนอยู่คอยสังเกตการณ์
ส่วนด้านขวามือเนี่ยเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยยืนรักษาการอยู่โดยมีทหารก็ยืนอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน
ตลอดเวลาเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยตะโกนดูความเคลื่อนไหวของคนร้ายว่าให้คนอยู่แถวนี้
ระมัดระวังณตอนนี้มีคนวิ่งมาแล้วนะครับ
มีคนวิ่งมาประมาณหลายสิบคนด้วยเช่นเดียวกัน
ผมไม่ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นด้านหน้าของผมนะตอนนี้

อย่างที่บอกไปคุณภาคภูมิครับสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างตรึงเครียด
เพราะว่าเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าตัวของคนร้ายอยู่ณบริเวณจุดไหน

ผมพยายามที่จะมองหาด้านหน้าผมว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าหากเราเข้าไปได้เนี่ยผมจะพยายามเข้าไปนะครับ
แต่ณตอนนี้เขาพยายามที่จะกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมา
ที่จะไม่ให้เข้าใกล้ภายในพื้นที่โดยมีประชาชนที่อยู่ด้านใน
ทยอยวิ่งกรูกันออกมาซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ภายในห้างที่เข้าไปช่วยเหลือที่
นี่คือชาวบ้านที่ทางตำรวจนั้นเข้าไปช่วยเหลือที่ออกมาได้
อย่างที่บอกไปว่าไม่มีใครสามารถเข้าไปในพื้นที่ได้แล้ว
ด้านขวามือของผมซึ่งเป็นห้างปตท ตรงนั้นก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ใช้ระบายคนด้วยเช่นเดียวกัน
ผมสังเกตเห็นรถของ เจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปหลายคันแล้วนะฮะ
รวมถึงคนแม่นปืนที่อยู่ตรงนี้ด้วยที่มีอาวุธครบมือด้วยเช่นเดียวกัน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มีอาวุธครบมือที่เข้าไปในพื้นที่เมื่อกี้โดยใช้รถของคล้ายๆรถฮัมวี่เข้าไปนะฮะ
ณตอนนี้บรรยากาศด้านหลังผมก็มีชาวบ้านเนี่ยเยอะแยะคุณภาคภูมิครับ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

ร้ายที่อยู่ในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันยี่สิบเอ็ดที่โคราชเนี่ยตรงนี้ เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นเขา เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีแผนปฏิบัติการของเขาตรงในห้าง คุณภูริพัฒน์นี่อยู่นอกห้างนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ออกมา ด้านนอก แล้วครับ ใช่ อืมค่ะ ใช่ใช่ครับพวก พวกพวกเราอยู่นอกห้างทางที่เขาเขาจำกัดพื้นที่ไว้ให้ทำงานนะฮะ สื่อสื่อมวลชนก็สามารถเข้ามาทำงานได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่ง อยู่บริเวณจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้รับข้อมูลจากทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกนะครับว่าณตอนครับ ครับ ค่ะ ครับค่ะค่ะ
นี้เนี่ย ครับครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมากนะครับ ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยรายงานล่าสุดยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบเจ็ดคนแล้วก็บาดเจ็บอีกยี่สิบเอ็ดคนซึ่งยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยถูกกระจายไปในพื้นที่ต่างๆโรงพยาบาลต่างๆในเขตทั่วเมือง นครราชสีมานะครับแล้วก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างยืนยันออกมาด้วยเช่นเดียวกันว่า ณตอนนี้เนี่ย ทางหมอ
ของทางตำรวจนะครับ คุณภูริพัฒน์ก็อย่าลืมหมอบด้วยนะครับ ณตอนนี้เรายังคงได้ยินเสียงปืนอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ

ณตอนนี้สถานการณ์ตรึงเครียดมากครับคุณอริยาคุณภาคภูมิครับ
เราเรายังไม่รู้สถานการณ์นะครับว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราคงหาที่ปลอดภัยอยู่นะครับ
ไปไปหลบอยู่ในตู้ พี่ป้องตามผมมา

พี่โป้งตามผมมา เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราอยู่ในตู้นี้นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือบรรยากาศสดที่บริเวณ
คือเราได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจำนวนหลายนัด
แล้วก็มีเสียงวิทยุตอบกลับมาว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้น
เราไม่รู้ว่าเสียงปืนนั้นเป็นจากฝ่ายไหน
ฝ่ายของผู้ต้องหาหรือว่าเป็นฝ่ายของทางตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับ

เราอยู่ในตู้บริเวณด้านหน้าโรงแรมราชพฤกษ์นะครับคุณภาคภูมิฮะ
ณตอนนี้ ทุกคนหมอบอยู่กับพื้น
ไม่ไม่มีใครที่จะ
ยกตัวขึ้นมานะครับเพราะว่าค่อนข้างมีความอันตรายเกิดขึ้น
แล้วก็สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับณตอนนี้ครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์อยู่ในตู้ที่ปลอดภัยนะคะตอนนี้
ถูกต้องครับคุณอริยาครับก็ เป็นงานปฏิบัติงานของทางตำรวจ
ที่เขาขอความร่วมมือทางทุกคนมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะฮะ
ตอนนี้อยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับคุณภูริพัฒน์ครับ
ถูกต้องครับคุณภาคภูมิครับเราอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวให้คุณภูริพัฒน์ดูสถานการณ์ให้แน่ใจแล้วก็ปลอดภัยก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงหาจังหวะรายงานเข้ามาอีกทีก็แล้วกันนะครับ
เอาให้ปลอดภัยก่อนนะครับแล้วก็ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานให้เจ้าหน้าที่คล่องตัวที่สุด
แล้วเดี๋ยวรายงานเข้ามาอีกทีนะครับขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับคุณภาคภูมิครับสวัสดีครับ ครับ ค่ะ
ขอบคุณนะคะนี่ก็คือเป็นสถานการณ์สดๆนะคะเมื่อสักครู่ช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะเป็นเสียงปืนตอนนี้ยังไม่ทราบว่ามาจากฝ่ายไหน
ตอนนี้ให้นักข่าวของเราปลอดภัยก่อนอีกสักครู่เดี๋ยวรายงานนะคะ
ก็ไม่ใช่แค่นักข่าวเราปลอดภัยแล้วฮะให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างสะดวกราบรื่นแล้วก็ประชาชนทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับคือมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะฮะ
คุณภูริพัฒน์เนี่ยอยู่พื้นที่ไกลจากห้างนะฮะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ห้าง

ที่โคราชนะฮะตั้งใจจะรายงาน บรรยากาศ ของพื้นที่ที่อยู่รอบนอกนะครับที่เขากันพื้นที่รัศมีสองกิโลเมตรอยู่แล้ว

สำหรับชาวบ้านที่อยู่รอบเมืองเนี่ยจะไม่ได้เข้ามาตรงนั้นนะครับก็เป็นจังหวะที่มีคนที่กำลังจะกลับบ้านพอดีเพราะว่าออกมาจากห้างได้แล้วเจ้าหน้าที่ช่วยมาได้

จังหวะนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นพอดีนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ให้ทุกคนเนี่ยไปอยู่ในที่ปลอดภัยก็อย่างที่เห็นคุณภูริพัฒน์ก็ไปอยู่ในที่ปลอดภัยเรียบร้อย
ใช่เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะก็คือปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยท่านเลขาคุณฐากรตันทศิษย์เลขากษทชเนี่ยนะคะก็มีการสั่งการให้ทีวีทุกช่องเนี่ยไม่ไลฟ์ในช่วงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะขั้นตอนการทำงานของเ